มาดูความคืบหน้าอันนี้คืบหน้าจริงเลย
สันติที่ไปฆ่าผัวเมียกับลูกในท้อง

เขาบอกว่าญาติมาติดต่อจะพาเข้ามอบตัวแล้ว
คุณผู้ชมนะพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะครับ

เปิดเผยความคืบหน้าการจับกลุ่มนายสันติสุภอภิรดีไพรินนะครับ
ผู้ก่อเหตุ ฆ่านะครับสามีภรรยาแล้วก็ลูกในท้องนะครับที่ไต้หวัน
แล้วก็หนีไปที่เชียงใหม่สารอาญาออกหมายจับใช่ไหม
ล่าสุดนะครับตอนนี้คนใกล้ชิดของนายสันติ
ติดต่อให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วว่าสามารถติดต่อนายสันติได้แล้ว
ยืนยันว่านายสันติยังอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่ครับ
ตำรวจกองปราบปรามนะครับชุดหนุมานแล้วก็ตำรวจภูทรภาคห้า
กระจายกำลังกันสิครับกระจายกำลังกันกดดัน
พื้นที่ต้องสงสัยทั้งหมดจนผู้ต้องหาทนแรงเสียดทานไม่ไหวฮะ
ให้คนใกล้ชิดมาบอกแล้วว่าจะมอบตัวกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เร็วที่สุดเร็วที่สุดเมื่อไหร่จะมอบตัวภายในวันนี้ครับ
แล้วช้าล่ะถ้าช้าที่สุดเช้าวันพรุ่งนี้ครับ
หลังจากมอบตัวเสร็จนะครับตำรวจภูทรภาคห้าจะคุมตัวนายสันติ
เข้ากองปราบปรามทันทีครับมาที่กรุงเทพมหานครทันที
ขณะนี้ตำรวจยังไม่ทราบนะครับปมการก่อเหตุในครั้งนี้
หลังจากผู้ต้องหาขอมอบตัวเป็นหน้าที่ของตำรวจส่วนกลางแล้วล่ะ
ที่จะสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างละเอียดแล้วก็ดำเนินคดีในประเทศไทยครับ
ค่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงนะคะก็ติดตามข่าวในช่วงต่อไปของไทยรัฐนะคะ